คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ต้องเตือนกันเลยนะคะ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ค่ะมีคุณลุงคนนึงนะคะขับรถสิบล้อ
แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์คงหล่นลงไปที่พื้น
แล้วก้มไปเก็บตอนจังหวะขับรถอยู่อะค่ะ
เงยหน้ามาอีกทีโน่นเลยซัดเข้าไปเสาไฟเต็มเต็ม
แล้วร่วงลงมาเนี่ยเสาไฟสามต้นนะ
ไฟไหม้ด้วยนะรถก็พังยับเลยนะคะ
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่านะคะวันนี้ค่ะ
ถนนเข้าวัดวีรโชธฝั่งสุวินทวงหมู่หก

ควันเนี่ยลอยขึ้นมาดูเสาไฟสิคะ

เสาไฟเนี่ยร่วงเนี่ยสายไฟ
คือพอเสาไฟต้นหนึ่งโดนชนแล้วพอเอียง
สายไฟมันดึงต้นอื่นด้วยไงคะ
ก็ดึงดึงเลยร่วงลงมาเนี่ยค่ะ
ไฟฟ้าแรงสูงฮะช็อตย่าข้างทางนี่ไหม้เป็นแถบ
นี่ค่ะคือเป็นรถโตโยต้ารีโวสีดำ
ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือเก้าหกสี่สามฉะเชิงเศร้าครับ
คันนี้นะฮะจอดอยู่กลางถนนนี่ ครับ แล้วมีรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
สีเขียวทะเบียน แปดหนึ่ง สองสามห้าห้า ฉะเชิงเทรา
สิบล้อตะแคงแบบนี้เลยอ่ามีร่องรอยการชนเสาไฟฟ้า
คนขับสิบล้อคือคุณลุงบัวรังพุ่มมั่นอายุหกสิบสามครับ
คือเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องมาตัดไฟนะคะแล้วก็ให้คนขับรถทั้งสองคนออกมาจากรถนะคะ
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวไปฟังคุณลุงขับรถสิบล้อค่ะ
เป็นยังไงถึงล่วงลงไปครับ มองนี่ปุ๊บพื้นตกลงไปแล้ว ก็คือไปเกี่ยวชนกับเสาไฟอะเหรอแล้วก็เลยล่วงไป แล้วตอนที่ล่วงไปนี่ไฟยังลุกอยู่ไหมไฟเขายังมีไฟอยู่ไหม มีเสียงดังตื้อตื้ออยู่ ไฟเสียงไฟยังดัง
อยู่ ลุงจะไปไหนครับเนี่ย จับไปเนี่ยเนี่ย จับไปเนี่ย ไปไหนเอ่ย อ๋อจับไก่ที่โรงไก่เนี่ยนะ นี่นะคะ ส่วนคนขับรถกระบะอีกคันหนึ่งอะนะคะ นายทัชชัยชวลิตชัยชาญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนขับรถกระบะเขาสติดีมากนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอ๋อเคยดูในคลิปวิดีโอ
วิธีการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อ่าพอสายไฟพาดมาที่รถเขาใช่ไหมคะ
รถเขาอยู่กลางถนนเขาไม่ลงจากรถเลยนะไม่กล้าลงมากลัวไฟดูดกลัวไฟช็อต
คือรอเจ้าหน้าที่มาตัดไฟรอเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณ
ถึงจะเปิดประตูรถกระบะลงมานะคะ
นี่คือคนขับรถกระบะนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ตอนที่พี่ตามรถลุงเข้ามาเนี่ยมัน
โค้ง ก็ได้เห็นรถรถของลุงแกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแกไม่เลี้ยวตามโค้ง แล้วแกก็ลงไปเลยครับ เอ่อ อ่า ก็คือไปเกี่ยวสายไฟ

ทีนี้ล้มเสร็จผมก็เห็นอยู่ต้นหนึ่งที่ใกล้จะทับผม

ว่าเอ่อมันจะเป็นอันตรายต่อเราไหมเราก็ค่อย อืม

คุณผู้ชมคะเสาไฟฟ้าแรงสูงสามต้นนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่ามูลค่าความเสียหายประมาณห้าแสนบาทนะ
อืมลุงบอกมองปุ๊บชนเลย
ใช่มันตกลงไป มองโทรศัพท์มือถือร่วงลงไป ใช่